ก่อนที่กิติพงศ์โพธิชัยจะส่งบอลกลับให้พรเทพสนมิตรแต่งบอลหนึ่งจังหวะและยิงด้วยความเต็มแรง
บอลพุ่งเข้าประตูไปแบบหมดสิทธิ์รับจริงๆ

เป็นเกมดาบี้แมชเมืองชนที่เจ้าถิ่นพัทยาไทเทค
โดยจังหวะนี้อภิวัตรจำเจริญจ่ายบอลจากริมเส้นให้อำพลศรีระแก้ว
ซัดด้วยขวาเน้นๆลูกพุ่งตุงตะข่ายอย่างสวยงามจริงๆเลยครับลูกนี้

ตกเป็นของเรนาโตมิรันดาที่มาได้ประตูแซงนำจากจังหวะสวนกลับ
โดยจังหวะนี้บอลคลุกคลิกอยู่หน้าปากประตู แล้วทะลักมาเข้าทางของเรนาโตมิรันดา
ซัดบอลเต็มข้อจากแถวสองเข้าไป
จบเกมเจ้าถิ่นพลิกชนะสิงห์คลองเตยการท่าเรือไปอย่างสุดมันเลยทีเดียว

ตกเป็นของฟรานซิสโกแจ็คสัน ดาวยิงชาวบราซิล ของทีมมังกรเทพบางกอกซิตี้
โดยจังหวะนี้ธนาทิพย์แสงสังผ่านบอลหน้ากรอบเขตโทษ
ให้กับทีมจอมเก๋าฟรานซิสโกแจ็คสันไขว้บอลเป็นทางเข้าประตูไปแบบสุดเทพจริงๆเลยครับลูกนี้

ลูกสุดเทพประจำสัปดาห์นี้เป็นเกมของซุปเปอร์แคทนครราชสีมาวีวัน
จังหวะนี้พิรวัตรช้างเยาเขี่ยบอลหลังให้อนันต์วัฒน์ทรัพย์อุดม
แต่งบอลหลบทีมเยือนแล้วยิงด้วยซ้ายผ่านสุรัตน์แซ่อุยนายทวารสมุทรสาครไปอย่างสวยงาม